มาดูเรื่องของตราฮาล้านที่อยู่บน ผลิตภัณฑ์บนสินค้ากันบ้างนะคะครับ
หลังจากที่มีกลุ่มคนมาร้องบอกว่าไปยื่นฟ้องต่อสารปกครอง

เพราะว่าที่ใช้ทางด้านคณะกรรมการมีการเรียกเก็บเงินค่าตราฮาล้าน
แล้วก็บอกว่าเงินตรงนั้นไม่ได้เอาไปใช้ในแผ่นดิน
แล้วก็บอกถึงเรื่องนี้โดยทางด้านผู้อำนวยการ
บอกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นความเข้าใจผิด
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะบอกว่ารายได้จากการขอใช้ตราฮาลาลเนี่ย
เอาไปใช้ในสาธารณกุศลค่ะ
โดยตัวแทนคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
โดยนายวินัยดาลันผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล
ก็กล่าวถึงกรณีที่กลุ่มชาวพุทธพลังแผ่นดิน

ขอให้เพิกถอนตราฮาล้านจากสินค้าทั้งหมด
เพราะว่ามองว่ารายได้จากการขอตราฮาลาล
ไม่ได้ส่งคืนกลับให้เป็นรายได้ของแผ่นดิน
เรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิดนะคะ
โดยรายได้จากการขอใช้ตราฮาลาล หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อปี
ที่มีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดูแล
ตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม

ไม่มีการนำไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว
แต่นำไปมอบให้กับองค์กรการกุศลทั้งสิ้นนะคะ
และนอกจากนี้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ที่ได้ประโยชน์จากตราฮาลาล
เพื่อไปรับรองสินค้าให้สามารถขาย
ให้สามารถส่งออกไปยังประเทศมุสลิมได้

กว่าร้อยละเก้าสิบห้าถึงร้อยละเก้าสิบหก
ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามค่ะ
ประเทศไทยได้ส่งออกผลิตภัณฑ์อาหาร
ไปยังประเทศมุสลิม ห้าสิบเจ็ด ประเทศ
เป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน
มูลค่าการส่งออกก็เพิ่มไปมากกว่า สองแสนล้านบาท

บรรดาการส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารทั้งหมดนะคะ
ก็เลยทำให้รัฐบาลตั้งเป้าหมายเอาไว้

อีก สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยนะคะ
ต้องการที่จะเป็นผู้ส่งออกอาหารฮาลาล

ปัจจุบันนี้เราอยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลก
ก็เลยต้องการไต่อันดับไปติด top five
ส่วนเรื่องของงานเมาลิตกลางแห่งประเทศไทย
ประจำปีฮิจรศักราช
ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้นะคะ
จะจัดที่ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติ

ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลในฐานะประธานจัดงาน
เป็นการจัดแสดงนิทัศกาลคัมภีร์อัลกุรอาน
อายุกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี
เพื่อถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานนะคะ